คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาที่ทรงครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจนานนับประการนะคะ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ
ไม่ว่าประชาชนจะอยู่ถิ่นธุรกันดาลขนาดไหน
ลำบากแค่ไหนพระองค์ท่านทรงเล็งเห็นถึงปัญหา
ทรงบักบั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมผู้อำนวยการสำนักงานประสานงาน

และความมั่นคงของกองทัพบกและคณะได้ลงพื้นที่
ไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ
เพื่ออยากจะย้อนให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนะคะ
เราติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พลเอกยศนันท์หร่ายเจริญผู้อำนวยการสำนักงานประสานงาน
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
และความมั่นคงกองทัพบกพร้อมคณะ
ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงาน
ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน
เนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม

ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อน

ได้รับการสถาปนาจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพัน
ขณะนั้นราศดรได้น้อมกล้าวน้อมกระหม่อมถวายที่ดิน
จำนวน สองร้อยหกสิบสี่ ไร่ เพื่อต้องการให้สร้างพระตำหนัก
แต่ด้วยสายพระเนธอันยาวไกลของพระองค์
ที่ต้องการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษดร
จึงได้สร้างเป็นสถานที่ศึกษาเกี่ยวกับการเกษตร
ในสถานที่แห่งนี้เกิดจากการที่ราษฎร
ในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ได้บริจาคที่ดินเพื่อจะสร้างเป็นพระตำหนัก
แต่โดย พระมหากรุณาธิคุณและโดยความ อัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยนะฮะ
ท่านก็ต้องการที่จะใช้เพื่อการศึกษา แล้วก็ใช้เพื่อการพัฒนา
เพราะว่าในโครงการพระราชดำริต่างๆ

ก็จะ อาศัย ความสิ่งที่ได้รับ
เป็นแนวทางพระราชดำริจากพระองค์ท่านไว้
จากพระมหากรุณาธิคุณที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงริเริ่มชี้แนะแนวทางและแก้ไขปัญหา
ทำให้โครงการนี้สร้างประโยชน์ในพื้นที่
นอกจากจะพลิกฟื้นแผ่นดินที่แห้งแล้ง

ยังพลิกชีวิตชาวบ้านให้อยู่ดีกินดี
มีชีวิตที่ยั่งยืนและกลับมามีความสุขอีกครั้ง
จากนั้นได้เดินทางไปโครงการเกษตรรวมใจ
เนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครนายก
โดยพันเอกสุเทพสมบูรณ์ศิลป์
รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารการสัตว์
กรมการสัตว์ทหารบกกล่าวว่า
โครงการดังกล่าวเกิดจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีพระราชปฏิสันธารเมื่อปี สองพัน
เริ่มต้นจริงๆแล้วเริ่มในปีพุทธศักราช

ท่านได้เสด็จพื้นที่บริเวณ จังหวัดนครนายกนี่
แล้วก็เห็นว่า พื้นที่บริเวณเขาเขาชะโงกเนี่ย
จะมีปัญหาในเรื่องของดินที่เป็นปัญหา
พระองค์ท่านก็ได้ มีโครงการอันหนึ่งคือ

นะฮะพระองค์ท่านก็เสด็จมาสำรวจในพื้นที่บริเวณนี้
แล้วก็เห็นว่าพื้นที่เหมาะสำหรับการสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก

รวมทั้งพื้นที่บริเวณนี้เหมาะสำหรับการจัดทำเป็นพื้นที่
ทางด้านการเกษตรบนพื้นที่ของทหารพื้นที่ว่างเปล่า
เพื่อใช้ในการฝึกอบรมให้กับเกษตรกรในพื้นที่
รวมทั้งหน่วยทหารนะครับ
ขณะนี้โครงการดำเนินการระยะที่สามแล้ว
ได้นำเทคโนโลยีการให้น้ำแบบอัตโนมัติ

เข้ามาช่วยเพิ่มคุณภาพผลิตผักที่ปลูกไว้
และปรับปรุงสำนักงานเดิมของโครงการ
เป็นโรงบีบเย็นน้ำมันพืชเกษตรรวมใจ
สำหรับแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร
เช่นน้ำมันรำข้าวและน้ำมันมะพร้าว
อกจากนี้มีโรงงานผลิตอาหารสัตว์

และเผยแพร่ความรู้การผลิตให้กับเกษตรกร
และผู้ไปศึกษาดูงาน

ได้ตรวจสอบโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้

เพื่อดูปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่ด้วย
โดยปีนี้มีช้างออกนอกพื้นที่
จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง

ว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งของคณะ

ทรงงานหนักเพื่อราษฎรมาโดยตลอด

เกิดมาในรัชกาลของพระองค์ท่าน

ที่ผมทำหน้าที่ในทหารเสริมกำลังพิเศษนะ
คืองานที่ตามเสด็จ ไปช่วย

นี่คือความรู้สึกที่น้ำท่วมใหญ่
ในปีนั้นเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่พระองค์ท่านเสด็จไปที่
ผมยังจำได้ทุกวันนี้ก็คือที่บริเวณ
ที่ทำโครงการแก้มลิงนะฮะที่พระบึงพระรามเก้า
มี คนเราก็นึกว่านี่นี่นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านรู้สึก
อยู่ตลอดเวลาว่าคือการทำงานเพื่อประชาชน

ตลอดระยะเวลาการครองราชย์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ
เล็งเห็นความสำคัญเรื่องอาชีพและปากท้องของประชาชน
บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน

เป็นสิ่งที่ทุกคนต่างน้อมจดจำ
ถึงพระมหากรุณาธิคุณเสมอมา
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน